สำหรับชาคริตแย้มนามค่ะที่ล่าสุดขอควงภรรยาคุณแอนนั้นออกสื่อด้วยค่ะเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการนะจ๊ะ
จะไม่ให้บอกว่าไม่อวดได้ไง
เปิดเผยกันไปเลยนะคะคุณโดยพากันบินตรงไปร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์คิดถึงทุกปี
ไกลถึงกรุงเวียงจันทร์เลยค่ะสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ
แถมงานนี้นะคะภรรยาสาวค่ะที่กำลังอุ้มท้องน้องโพตอนนี้อายุคลานเกือบห้าเดือนแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ก็ร่วมเดินทางไปให้กำลังใจแบบใกล้ชิดด้วยนะคะ
บอกเลยว่างานนี้ทริปนี้ตัวติดกันสุดเลยค่ะ
ถือว่าเป็นการเปิดตัวออกสื่อแบบชัดไปเลยครั้งแรกนะคะ
อดไม่ได้ที่เราเนี่ยต้องขอเก็บช็อตน่ารักกุ๊กกิ๊กของทั้งคู่มาฝากแฟน

ก็พาภรรยามาครับถือว่าก่อนก่อนที่จะบินไม่ได้ก็เออใกล้ก็พามาหน่อย
ใช่เพราะว่านี่ก็เข้าเดือนห้าแล้วใช่ไหมเหลืออีกสี่เดือน
ก็น่าจะปลายเมษาต้นพฤษภา ก็น่าจะได้เจอหลานแล้ว

เพราะว่าทุกคนก็ตื่นเต้นกับลูก
ก็ต้องผมเรียกแทนว่าหลานแล้วกันเพราะหลานกับทุกคนนะ
ก็ทุกคนก็จะตื่นเต้นกับหลานคนนี้มากเลย
ซึ่งทุกคนก็จะให้แต่สิ่งเขาได้ให้แต่ความโวยพรดี
แล้วก็กลัวว่าตอนนี้ออกมาปุ๊บตัวเองจะไม่ได้เลี้ยง

แล้วก็มีครอบครัวแบบว่าทางครอบครัวเขาก็เรียนอยู่กรุงเทพกัน
หลายคนนะฮะก็มีนะมีแม่เขาพ่อเขาก็เดินทางขึ้นบ่อย
เขาก็มีกิจกรรมที่ได้ทำของเขาอยู่ตลอดเวลา
แต่ว่าตอนนี้คือสิ่งที่เขาทำก็คือดูแลสุขภาพ
เป็นหลักนะครับเพื่อดูแลแบบว่าเพื่อเตรียมรับลูก
แล้วก็ธรรมดาก็ไปหากองถ่ายบ้าง
แต่ว่าก็คงอยู่ดึกมากไม่ได้แล้วตอนนี้
เห็นแบบนี้แล้วก็ปลื้มใจจริงนะคะ
ตั้งแต่มีน้องโพมาคุณแม่ของคุณชาคริตอาการป่วยดีขึ้นทุกวันเลยคุณผู้ชม ใช่แล้วความรักชนะทุกสิ่งจริงๆนะคะสำหรับครอบครัวนี้เอาล่ะ